ชาวบ้านในอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีคุณผู้ชม
เขาเช่านากุ้งร้างเลี้ยงปูดำส่งขายโฮมสเตย์
โอ้สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรม
ปูดำนี่ถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดมากนะครับ
จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปู

มาดูกันนี่คือนายนัทพลแสงสีแก้วนะคะ
เล่าบอกว่าหันมาเลี้ยงปูดำหรือว่าปูทะเล
เนื่องจากว่ามีโฮมสเตย์เกิดขึ้นในพื้นที่นี้จำนวนมาก
แล้วก็จุดขายนั่นก็คือนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวจันทบุรี

โดยเฉพาะปูดำเนี่ยก่อนหน้านี้มีราคาถูกปู
ขนาด สี่ถึงห้า ตัวต่อกิโลกรัมราคาร้อยกว่าบาทเอง
คาดการณ์ว่าปูดำจะต้องเริ่มหายากขึ้น
เพราะว่าคนเริ่มมาซื้อไปเป็นจุดขายให้กับนักท่องเที่ยวกันมากเลย
ก็เลยมีการศึกษาวิธีการเลี้ยงปูกับชาวบ้าน
แล้วก็ศูนย์วิจัยโครงการในหลวงทางภาคใต้
จนพัฒนามาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
นะครับต้อง ศึกษา วงจรชีวิตของปูทะเลครับว่าเขาอาศัยอยู่ยังไงอาหารการกินยังไงเมื่อเราเข้าใจวงจรชีวิตของเขาแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าเนี่ย เขาจะ กินอาหารอะไรเราก็จะเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนได้อย่างเช่นว่าปู ปูปูทะเลเนี่ยปูดำเนี่ยเขาจะเล็กๆเขาจะกินพวกแพลงก์ตอนพวกอะไรโตขึ้นมาหน่อยก็จะกินพวกหอยกุ้งหอยปูปลาทีเนี้ยก่อนที่เราจะเลี้ยงเนี่ยเราก็อย่างผมเลี้ยงเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนคือ
จะปล่อยน้ำเข้ามาในบ่อให้หอยยังคงเกิด
แล้วก็ปล่อยปลาหมอเทศเข้าไปให้มันเกิดลูกเยอะ
แล้วพออาหารเขาพร้อมเนี่ยเช่นหอยกระพงลูกปลาหมอเทศปลานิลเนี่ย
เราก็ปล่อยปูลงไปพอปล่อยลงไปแล้วเนี่ย
เราก็ไม่ต้องให้อาหารมันเยอะครับเพราะว่ามันก็หากินตามธรรมชาติของเขาเอง
ที่ว่าเรารับซื้อลูกพันธุ์เข้ามาเอามาปล่อยในบ่อครับ
ตอนนี้ก็สร้างรายได้ดีนะคะขายได้ราคาปูไข่เนี่ย
ตกอยู่ที่กิโลกรัมละหกร้อยห้าสิบบาทนะคุณ
อย่างเช่นที่เห็นในแต่ละบ่อเนี่ยปล่อยปูลงไปจำนวน หนึ่งพัน ตัว
เพียงสี่ถึงห้าเดือนบ่อหนึ่งก็สามารถจะปูขึ้นมาขายได้เกือบหนึ่งแสนบาทต่อบ่อ
เยอะมากใช่สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมจริงคุณ
ปูไข่นี่ราคาดีจริงต้องบอกเพราะว่าความต้องการรับประทานก็เยอะเหมือนกันใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องศึกษาวิธีการให้ดีนะครับแล้วก็ต้องมีพื้นที่ด้วย
เพราะปูที่จะเลี้ยงเนี่ยมันใช้พื้นที่แล้วก็มีความละเอียดอ่อนอยู่พอสมควรนะ